ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่กลุ่มพนักงานขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหารเนี่ย

สืบเนื่องมาจากจุดจอดรถ ถึงขั้นยกพวกมาตะลุมบ่อนกันนะฮะ
ในคลิปคลิปนี้ครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะพนักงานขี่รถจักรยานยนต์ส่งอาหารทะเลาะวิวาดกันยกพวกกันเป็นสิบนะครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยรัชดาพิเศษสิบสี่ทับหนึ่งย่านบุคโลนะครับ
คนที่ถ่ายคลิปนี้แล้วก็โพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊กนะครับ
ให้ข้อความเอาไว้บอกว่าพื้นที่ที่พวกผมจอดกดงานที่พักผ่อน
เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลเช่าที่เขาจอดรถจอดได้ประมาณสิบคัน
แต่มีคนมาขอที่จอดด้วย พวกผมก็ไม่สามารถให้จอดได้
เพราะพวกผมก็จอดกันเยอะแล้วพอบอกว่าจอดไม่ได้ก็ไม่พอใจ
ยกพวกมาประมาณสามสิบคนมารุมทำร้ายพวกผมมีทั้งมีดมีทั้งไม้ใช้หมวกกันน็อกรุมทำร้าย
มีคนนึงจะเอามีดแทงผมแต่มีคนมาห้ามไว้
ส่วนพี่อีกคนนึงโดนเอาขวดแก้วตีหัวหัวแตกต้องเย็บไม่มีโอกาสได้สู้เลย
เพราะมากันเยอะมาก สรุปแล้วไม่ได้แย่งกันเรื่องการแย่งคงแย่งคิวรับส่งอาหารนะฮะ
ฝั่งที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเขาเช่าที่ตรงนี้จอดรถกันเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาต้องรอใช่ไหม
รอมีจุดที่จะคอยกดรับงาน เช่าเขาจอดรถจอดกันได้แค่สิบคันได้
แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งจะมาขอจอดด้วยแล้วบอกไม่ได้ก็เลยถูกรุมทำร้าย
หลังเกิดเหตุมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดห้าคนนะครับไปแจ้งความไว้ที่สอนอบุคโลนะครับ
ให้ดำเนินคดีกับกลุ่มที่มาก่อเหตุ
เนื่องจากว่าพวกเขาเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็ทรัพย์สินเสียหาย
ไม่พอใจลอยหน้าลอยตา แล้วเขาก็บอกขอบคุณค่ะ แล้วเราก็ไปวิ่งงานเราไปไปรับงานไปเอาของไปส่งลูกค้า แล้วกลับมาอีกรอบนึงเขาก็
ยังไม่มานะเราก็ได้งานอีกพอเราลงเจริญลงไปข้างล่างปุ๊บ เขามาแล้ว
พ่วงมาน้องโทรมาไลน์มามาหาตัวหนูนี่แหละ น้องลงมาได้โทรมาไลน์มาบอกพี่หนู
มีเรื่องขึ้นมาด่วนเลย ก็เลยขึ้นไปปุ๊บเขาก็ตุ๊บตับตุ๊บตับกันหมดแล้วพี่ ที่ จอดรถ แค่นี้ เองเรื่องแค่ ที่จอดรถนิดเดียว
เพราะเราก็บอกเขาว่าเดอร์มอลมันก็มีที่ให้จอดเราก็แค่ขอตรงนี้เอง
เพราะถ้าธนาคารออกอย่างธนาคารไม่เปิดเราก็ให้เขาไปจอดตรงข้างธนาคาร
เราขอแค่เวิร์กตรงนั้นนิดเดียวเอง
ขายส้มตำ ชื่อร้านลุงค้าง แล้วเขาเลิกกิจการไป ครับ อือฮึ
แล้วลุงแก้วอะเขาบอกว่าโอเค มึงไม่มีที่จอดมาจอดตรงนี้
แต่พรุ่งดูแลปัดขวายเรียบร้อยนะอย่าให้มี อะไรเกิดขึ้นนะ
ว่าเราให้เขาให้เราดูแลพื้นที่ ครับแล้วการดูแลเนี่ยมีการเกิดการค่าเช่าอะไรพวกนี้ด้วยไหม ใช่ก็เก็บกวาดให้เขานั่นแหละ
หรือว่า ค่าเช่า เราจะ ขอเช่า เขา เขาไม่ เอา คือ เราเสนอให้เขาแล้วแต่ เขาบอกไม่เอา มึงดูแลให้กูแล้วกันอย่าให้ใครปีนเข้าไป
คนเราเยอะเขากลัวเราดูแลไม่ทั่วถึง อืม
เขาเลยให้เราจอดประมาณสักสิบคันได้มั้ง อ่านี่นะฮะ
วันนี้คุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่
ไปที่ซอยรัชดาพิเศษสิบสี่ทับหนึ่งอยู่ที่แขวงบุคโลเขตธนบุรีนะครับ
ได้คุยกับหนึ่งในพนักงานส่งอาหารที่ถูกทำร้ายร่างกาย
เขาบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดจากความเข้าใจผิดของทั้งสองฝ่าย
ปัญหาก็คือไม่ได้คุยกันดีก็เลยทะเลาะกันแล้วก็มีเรื่องวิวาดกัน
หลังเกิดเรื่องเขากับคู่กรณีได้พูดคุยทำความเข้าใจกันแล้ว
เพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็เห็นว่าเป็นเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกัน
อยากให้เรื่องทะเลาะเบาะแว้งจบลงด้วยดี
เรียบร้อยคือจับมือเรียบร้อยแล้วคือไม่มีอะไรแล้วครับผม
คือเหมือนต่างคนต่างเข้าใจผิดกันแล้วคือก็ มันอารมณ์ร้อนกันด้วยแล้วก็
ก็เลยคุยกันแล้วคือเรียบร้อยแล้วคือไม่มีอะไรแล้วครับ
คือให้มาคุยกันก็คือมาคุยกันดีอะไรอย่างนี้คืออธิบายกันอะไรอย่างนี้
มันก็จะได้ไม่มีปัญหาอะไรกันนะครับ
เขาก็มีการรับผิดชอบค่าเสียหายค่ารักษาอะไรมา
ก็คือได้คุยกันเรียบร้อยหมดแล้วครับ
เขาเคลียร์กันแล้วจริงนะครับเพราะว่ามีภาพนะฮะ
หลังจากที่คู่กรณีสองฝ่ายได้พูดคุยปรับความเข้าใจทำความเข้าใจกัน
นี่ฮะจับไม้จับมือกันเรียบร้อยขอโทษขอโพยกันนะครับ
ตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมาแล้วเขาบอกเขาไปเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ฝ่ายที่ไปรุมชกต่อยเขายินดีชดใช้ค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลให้
ส่วนเรื่องคดีความก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการว่ากันต่อไป
นี่นะฮะพันตำรวจโทนัทธวัฒน์สิทธิโชคธรรม
รองภูมิกับการฝ่ายสอบสวนสนบุคโลบอกว่า
หลังเกิดเหตุประมาณห้าถึงหกชั่วโมงเจ้าหน้าที่ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนที่ไปทำร้ายเขาได้ทั้งหมดนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่าเกิดจากความเข้าใจผิดกันสื่อสารไม่ตรงกันเข้าใจไม่ตรงกัน
คู่กรณีทั้งสองฝ่ายปรับความเข้าใจกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ยืนยันว่ายังสามารถทำอาชีพเดียวกันในพื้นที่สถานที่ย่านเดียวกันต่อไปได้
และรับปากว่าจะไม่ให้มีเรื่องมีราวเกิดขึ้นอีก